ตามกันต่อครับปฏิบัติการไล่ล่าดาบตำรวจอรรถพรครับ
ผู้ต้องหาฆ่าหกศพนะฮะจำได้ใช่ไหมครับ

แล้วก็ต่อมาก็พบว่าลูกของดาบตำรวจอธพรเนี่ยก็ตายในรถเป็นห้า
แล้วก็เมียเนี่ยตายที่รีสอร์ทเป็นหก
ศพนะฮะกับการล่าตัวดาบตำรวจอัตภพรนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยมีการเพิ่มรางวัลนำจับด้วยจาก ห้าหมื่น เป็น หนึ่งแสนครับ
ทีนี้มันก็มีความยากอยู่เหมือนกันนะฮะ

เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษประมาณสักสองร้อยนายครับ
เปิดปฏิบัติการกระจายกำลังเข้าตรวจค้นเป้าหมาย สอง จุด
พิกัดคือตำบลกระเปาและตำบลท่าขนอนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
เพื่อล่าตัวดาบตำรวจอธพรวิเชียน

ยังไม่ได้ตัวดาบตำรวจอธพรนะฮะ

จุดแรกที่เข้าค้นก็คือบ้านญาติของดาบตำรวจอธพร
พบร่องรอยการกินนอนของคนอื่นอยู่ในขนำ

คาดว่าอาจจะเป็นดาบตำรวจอธพรหรือเปล่า

เดี๋ยวรอผลการตรวจพิสูจน์ยืนยันอีกครั้ง

ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค แปด
เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการบอกว่ามีการปรับแผนครับ
จากการเข้าตรวจค้นจุดต่าง
เป็นการสืบสวนหาข่าวเนื่องจากว่าพื้นที่เป้าหมาย
ซึ่งเชื่อว่าคนร้ายหลบซ่อนตัวอยู่เนี่ย มีพื้นที่กว้าง
แล้วสภาพก็เป็นป่ามีเขามีถ้ำ
บวกกับว่าพื้นที่ที่คนร้ายหลบหนีเนี่ยส่วนใหญ่
พื้นที่แถบนั้นก็จะเป็นญาติพี่น้อง

อย่างไรก็ตามตำรวจเชื่อว่าถ้าผู้ต้องหายังซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่

โดยอาจจะมีคนให้ความช่วยเหลืออย่างลับๆหรือไม่อย่างไร

คนที่แจ้งเบาะแสเดิมตั้งเอาไว้ห้า
ตอนนี้ตัวเลขใหม่เป็น หนึ่งแสนแล้วนะครับ

ดาบตำรวจอัธพรช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะฮะ
เจ้าตัวเนี่ยติดต่อผ่านทางพี่ชายซึ่งบวชเป็นพระ
บอกว่าจะขอมอบตัวหลังจากผ่านพ้นช่วงสงกรานต์ไปก่อน
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่ามอบตัวช่วงนี้เดี๋ยวติดสงกรานต์จะไม่ได้ประกันตัว
ก็เลยรอที่จะมอบตัวหลังจากผ่านสงกรานต์ไปแล้ว
นี่คือข้อมูลล่าสุดที่เมื่อ วานในช่วงบ่ายๆเขา ติดต่อผ่านพระ พี่ชายมาดูแล้ว ถ้ามีอะไรเกิด ขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะ ไม่คุ้ม
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราได้กล้องวงจรปิดอีกมุมครับ

บ่ายสองโมงห้าสิบสองนาทีสี่สิบสี่วินาทีครับ

จะเห็นรถเก่งสีขาวขับขึ้นไปจอดข้างร้านคาราโอเกะ
จากนั้นบ่ายสองโมงห้าสิบสี่นาที
รถเก๋งสีเทาขับมาจอดริมถนนใกล้กับร้านคาราโอเกะ

นายมานพก็คือเป็นอีกหนึ่งผู้ต้องหาในคดีนี้

ทางประตูเบาะหลังฝั่งซ้ายแล้วเดินเข้าไปในร้าน

ไม่นานครับจะเห็นนายมานพเนี่ยเดินออกมาจากร้าน
แต่ว่าเสื้อจากสีดำคราวนี้กลายเป็นสีเทา
แล้วเอาของบางอย่างวางหน้ารถ
แล้วก็กลับเข้าไปในร้านอีกครั้ง
จากนั้นเดินกลับมาขึ้นรถเก๋งสีขาวฝั่งข้างคนขับ
ตอนบ่ายสามโมงห้านาที

จะทำให้เห็นว่ารถเก๋งคันสีขาวที่ขับขึ้นไปที่บ้านนายมานพ
เป็นรถเก่งของเพื่อนนายมานพ
นายมานพเขาเป็นคนโทรเรียกให้เพื่อนมารับอะครับ

มาถึงก็จะเห็นเพื่อนนายมานพลงมาจากรถ
แล้วแป๊บเดียวก็จะเห็นเก๋งคันสีเทาขับมาจอดหน้าบ้าน
นี่นะฮะดูภาพไล่ไปพร้อมกันนะ

รถนายมานพ ผู้ก่อเหตุมาจอด

ก่อนที่นายมานพจะลงจากรถแล้วรีบเดินเข้าไปที่บ้านครับ
ส่วนเก๋งสีเทาหลังจากส่งนายมานพเรียบร้อยแล้ว

ไม่นานครับจะเห็นว่าเพื่อนนายมานพและตัวนายมานพเดินออกมาจากบ้าน
ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะไปขึ้นรถเก๋งคันสีขาวที่จอดอยู่แล้วก็รีบขับออกไป
นี่คือเก่งคันสีเทาส่งนายมานพเรียบร้อยแล้ว
เก๋งเทากำลังขับออกไปส่วนนายมนพก็เดินเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ไปขึ้นเก๋งสีขาวคันนั้นครับ
ล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ภาพต่อเนื่องฮะ
เป็นภาพตอนช่วงบ่ายสองโมงห้าสิบสี่นาที

วงจรปิดจับภาพรถเก๋ง
สีเทาของดาบตำรวจอธพร
และลูกชายครับที่ขับรถไปส่งนายมานพหน้าร้านคาราโอเกะ
นี่นี่คันนี้ฮะ คันนี้ครับ
ขับผ่านถนนอำเภอบ้านตาขุนเขาวงมุ่งหน้าสี่แยกเขื่อนรัชประภา
นี่นะฮะบ่ายสองโมงห้าสิบสี่
จากนั้นกล้องมุมเดียวกันจับภาพตอนบ่ายสามโมงหกนาทีครับ
รถเก๋งสีขาว
ขุนเขาวง เก๋งขาวคันนี้ครับกำลังจะผ่านไปแล้วฮะคันนี้ นี่นะครับ ขับมุ่งหน้าไปที่สี่แยกเขื่อนรัชประภาเส้นทางเดียวกันเลยครับกับคันสีเทาก่อนหน้า
ที่ดาบตำรวจอรรถพรและลูกชายเนี่ยเขาขับผ่านไป
โดยรถคันสีเทาขับห่างกับรถคันสีขาว
แต่ก็ยังไม่ชัดว่าคือเขาขับตามไปตลอดทาง
หรือเปล่าหรือพอไปเจอทางโค้งทางแยกแล้วจะมีการ
เส้นทางเพิ่มเติมไหมแต่เบื้องต้นเขามุ่งหน้าไปเส้นทางเดียวกัน
ก็คือไปนู่นนะฮะมุ่งหน้าไปสี่แยกเขื่อนรัชประภา มีรายงานจาก
กองปราบครับว่าตอนนี้คือติดปัญหาเล็กน้อยในแง่การตามตัว
ดาบตำรวจอธพรเบื้องต้นก็ยังคงมั่นใจว่าเขาน่าจะยัง
กบดานในพื้นที่สุราชครับแต่ตระกูลวิเชียนเป็นตระกูลใหญ่ ก็
มีญาติพี่น้องเยอะตำรวจต้องคอยประกบคนใกล้ชิดดาบตำรวจ
อรรถพร และที่สำคัญครับ หลังเป็นคดีไปห้าวันตอนนี้ เริ่มมี
กระแสตีกลับ กลายเป็นว่าชาวบ้านบางส่วนเขาเห็นอกเห็นใจ
สงสารดาบตำรวจอธพรฮะ เพราะมีข้อมูลบอกว่าดาบตำรวจอธพรอืม
เนี่ยที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาเครียดสะสมแค้นเหมือนกับ คือ
เขาถูกกระทำมาก่อน ไม่แต่ถ้าพูดแบบนี้แปลว่าใครที่มีภาวะ
เครียดสะสมถูกกระทำมาก่อนจะก่อเหตุแบบนี้ก็ได้เหรอคะ อะก็เป็น
คำถามที่ก็ต้องคิดถกเถียงกัน คือชาวบ้านเห็นใจดาบตำรวจ
ธพรครับที่เป็นฝ่ายถูกกระทำหรือไม่ก็บางส่วนเขาก็ยัง
รู้สึกว่า โอ้โหแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ย เอา คืนพ่อตาเอ่ยเมียเอ่ยลูก อืม
เอ่ยคนใกล้ชิดมันโหดเหี้ยมอุกอาจเกินไปนี่นะฮะ ทั้งหมดทั้ง
มวลตอนนี้ข้อมูลที่ตำรวจได้มาทั้งในฝั่งที่มีข้อมูลบอก
ว่าดาบตำรวจอรรถพรเนี่ยคือเหมือนเขาถูกโกงทั้งเงินทั้งที่ดิน แต่บาง
ส่วนก็มองว่าดาบตำรวจอรรถพรเนี่ยเขามีความแค้นอื่น
เหล่านี้ครับตำรวจต้องไปกลั่นกรองอีกชั้นหนึ่ง
ส่วนนายมานพครับตำรวจเชื่อว่า
นายมานพน่าจะยังพูดความจริงไม่หมด
เพราะดูจากวงจรปิดการที่นายมานพไปร่วมก่อเหตุ
เดินลงไปเป็นคนแรกแล้วกลับมาเอาปืนไปยิงคนในบ้าน
คือเจ้าตัวจะไม่รู้จริงเหรอว่าถูกชวนมาทำอะไรตั้งแต่แรก

เพราะถ้าบอกว่ามาจับคดียาเสพติด
คือฝั่งของผู้ใหญ่ที่โดนยิงตาย
ก็ไม่ได้มีท่าทีที่เป็นการตอบโต้นะ
กลับกันครับฝั่งนายมานพที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนด้วยซ้ำ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตำรวจยังสงสัยอยู่ครับ

เดินทางไปที่วัดไกรสอนเขตราราม
อยู่ในอำเภอบ้านตาขุนที่จังหวัดสุราษฎร์
วัดนี้เป็นสถานที่เผาศพในบาส
ในบาสก็คือลูกชายดาบตำรวจอธพรนะครับ
เนี่ยฮะอายุยี่สิบห้านายอัธพล
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนางอภิสราครับ
อายุสี่สิบหกปีเป็นแม่ในบาส
เล่าว่าหลังจากลูกชายตายไปแล้วเนี่ย

แม่บอกว่าลูกมาเข้าฝันยืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วลูกเนี่ยบอกว่าหิวข้าวมาก
แม่ก็เลยบอกกับลูกในฝันบอกว่า

แม่ลองนึกย้อนจากสิ่งที่เห็นในฝัน
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น
แม่บอกว่าเฮ้ยมันไปตรงกับวันที่บาสเคยเล่าให้ฟังว่า
พ่อเนี่ยก็คือดาบตำรวจอธพร

แล้ววันนั้นตอนนั้นที่รับสายพ่อเนี่ย
บาสยังนั่งกินข้าวอยู่เลยแล้วยังกินไม่เสร็จยังกินไม่อิ่ม

นั่นเลยเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ลูกมาเข้าฝันบอกแม่ว่า

เพราะก่อนจะไปเกิดเหตุร้ายเนี่ยลูกก็ยังกินข้าวไม่อิ่มท้องเลย
แม่บอกว่านึกแบบนี้แล้วก็ยิ่งสงสารลูกจับใจ

แม่มั่นใจว่าตัวของดาบตำรวจอรรถพรเนี่ยนะฮะในฐานะที่เธอก็เคยเป็นเมียของดาบตำรวจอรรถพรด้วย

ไม่ได้ลงมือฆ่าลูกอย่างแน่นอน

ในมุมมองของคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
เคยเป็นเมียดาบตำรวจอธพรแล้วก็เป็นแม่ของในบาสเนี่ยนะฮะ
มั่นใจว่าดาบตำรวจอธพรไม่ได้ฆ่าลูก

แต่สันนิษฐานว่าที่ลูกชายถูกยิงอาจจะเป็นเพราะเกิดเหตุการณ์ที่พ่อกับลูกคงจะกระทบกระทั่งกันหรือเปล่า

ส่วนที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่าดาบตำรวจอธพรจะไม่มอบตัวเนี่ย
เธอยืนยันว่าอันนี้เป็นไปไม่ได้

เพราะยังไงเธอก็มั่นใจ
มั่นใจว่าดาบตำรวจอธพรเนี่ยต้องมามอบตัว
และต้องมาชี้แจงว่าเขาไม่ได้ยิงลูก

พ่อไม่ได้ฆ่าลูกฟังคำยืนยันฮะ ไม่เชื่อค่ะ หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็คือ อรรถพรจะไม่ทำลูกค่ะเพราะแม่เชื่อเพราะมันรักลูกมาก นะเขาเป็นคนที่ว่ารักลูกทุ่มเทลูกทุกอย่างนะคือเป็นไปไม่ได้ค่ะเป็นไปไม่ได้ตรงนี้คือแม่ขอบอกทุกสื่อเลยนะคะว่าพ่อไม่มีวันฆ่าลูก ค่ะเพราะว่าแม่รู้จักนิสัยของอรรถพรดีเพราะว่ายังไง
มอบตัวค่ะมอบคือมอบตัวล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะเธอมั่นใจว่ายังไง
ดาบตำรวจอธพรต้องมอบตัวและมั่นใจว่าเขาไม่ได้ฆ่าลูก
นี่คือความมั่นใจของเธอในฐานะคนที่เคยเป็นเมียใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน

อีกหนึ่งคนสำคัญครับก็คือพระพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรที่เมื่อวานนี้รับสายของน้องชาย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวน้องชายเขาเตรียมจะมอบตัวหลังสงกรานนะคุณโยม
ดาบตำรวจอรรถพรโทรมาคุยด้วยครับบอกว่าจะขอมอบตัวหลังผ่านพ้นช่วงสงกรานต์ไปก่อน
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรนักข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับพระอาจารย์สมชาย
พระรูปนี้นะครับพี่ชายของดาบตำรวจอธพร
โดยพระอาจารย์สมชายเนี่ยก็ยังอยู่ในอาการเศร้าใจอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ยืนยันกับทีมข่าวว่า น้องติดต่อมา
นี่นะฮะแต่ไม่ได้ติดต่อมาทางแชทหรือข้อความตามที่มีข่าวนำเสนอไปก่อนหน้านี้ส่วนตัวเรามั่นใจว่าน้องชายจะมอบตัวแน่นอนและจะไม่ทำร้ายใครเพิ่มด้วยจะไม่มีความสูญเสียเพิ่มเติมอีกแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยคนตายมี๖ศพจะไม่มีมากกว่านี้อีกแล้วข่าวที่บอกว่าน้องจะไม่มอบตัวอันนั้นไม่จริงนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มั่นใจมากว่ายังไงมอบตัวแน่คือตอน

กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะหลานชายคือในบาสที่ โดนยิงตายครับ ค่ะ อื
มอบตัวแน่นอน หนูหนูตัดประเด็นไปได้เลย ไม่มีการไม่มีการ
อาตมา มันไม่ คือตอนนี้ไม่มี
จะตอบอะไรเลย ใช่ ทางญาติทางฝั่งนี้ทางหลวงพี่เองก็มั่นใจอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วแกก็จะไม่ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน

จริงน่าจะเป็นคือเอาจริงนะคะทุกคนก็หวังให้มันเกิดขึ้นแบบที่ทั้งภรรยาของดาบอรรถพรแล้วก็พระพี่ชายพูดนั่นแหละ
ว่ามันไม่ควรจะต้องมีความสูญเสียเกิดขึ้นอีกแล้วและเขาควรจะมามอบตัวโดยเร็ว
แต่อย่างที่บอกว่าตำรวจก็พลิกแผ่นดินล่าอยู่
ระหว่างนี้ก็คงต้องปฏิบัติการล่าตัวต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าหลังสงกรานต์แล้วจะมอบตัวตามที่ บอกผ่านพระพี่ชายมาหรือไม่อย่างไร
ค่ะ ดังนั้นครับตอนนี้ต้องจับตาดูครับว่าตำรวจจะจับกุมได้ก่อน หรือเขาจะตัดสินใจชิงมอบตัวก่อน
ระยะเวลาคือเงื่อนเวลาคือหลังสงกรานต์หรือไม่อย่างไร
เมื่อกี้คือพระพี่ชายระหว่างที่ให้สัมภาษณ์คือเหมือนกับสะอื้นเสียงสั่นเลยบางช่วงคือท่านพูดเองไม่ได้ต้องมีพระรูปอื่นพูดแทน
คือเหมือนมันจุกอะนะนี่คุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับประเด็นนี้
คือหลายคนก็คล่องใจว่าถ้า ดาบอัธพรไม่ได้ฆ่าลูก แล้วใครจะฆ่า
เพราะว่าถ้าดูจากกล้องวงจรปิดที่ไล่กันมาเนี่ยอยู่กันสองคนในรถจนกระทั่งไปเจอศพลูกถูกมัดตราสังอยู่ในวัด นะคะ